อะมาดูกันต่อเลยค่ะว่ากันด้วยเรื่องของกฎเหล็กด้านหลังนี้เลย
คุณสืบสกุล นี่เพิ่งรู้นะว่ากู้ภัยเขามีกฎเหล็ก กฎเหล็กของใคร
แล้วเขาบอกเพื่อนกู้ภัยด้วยกันเหรอเปล่าจ้ะ เขาบอกผี เออ ครับ ฮะ
บอกผีเดี๋ยวลองดูหน่อยไหมที่เขาอ่านกฎเหล็กท้ายรถกู้ภัยเนี่ยค่ะ
เป็นยังไงค่ะ กฎเหล็กของวิญญาณการอยู่ในรถปางศิลาทอง ศูนย์สอง
ฟังไว้นะ นั่งกันอย่างเป็นระเบียบห้ามส่งเสียงดัง
เข้าใจไหมเด็กๆ ห้ามยื่นแขนขาออกนอกรถ
ถึงที่หมายกรุณาลงจากรถนะเขาเอาไปส่งแล้วก็ลง ใช่
ข้อนี้สำคัญครับผม ถ้านึกถึงกันขอสามตัวตรงตรง
โอ้โหกฎเหล็กสำหรับวิญญาณหรือผีที่จะขึ้นรถนั่นเอง ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องมีกฎแบบนี้เลยเหรอ ใช่แล้วคือเขามีเก้าข้อ
เมื่อกี้เราปล่อยให้คุณผู้ชมฟังนิดหน่อยพอคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวจะไล่รายละเอียดให้ฟังค่ะเพราะอันนี้เขาติดอยู่
สว่างกำแพงเพชรจุดปางศิลาทองนะคะแหม่เก้าข้อที่ว่า
คลิปนี้แชร์กันเยอะมากจริงนะคะ ใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคุณ
ธิบายเลยให้ดวงวิญญาณให้ผีเนี่ยได้รับทราบกฎเหล็กทั้งเก้าข้อ
มาเริ่มกันเลยนะคุณสุดสกุลอันแรกเด็กจ๊ะนั่งกันอย่างเป็นระเบียบ
ห้ามส่งเสียงดังนะ เดี๋ยวเด็กๆจ๊ะหรือวิญญาณจ๊ะหรือผีจ๊ะ
นี่ ขึ้นรถตู้แล้วนั่งเป็นระเบียบนะจ๊ะ อย่าลุกอย่าเดินนะจ๊ะ นั่นแหละ ใช่
อย่าล่องอย่าลอยอย่าหลอกนะจ๊ะ ถูกต้องเอ๊ะพอขึ้นแล้วปุ๊บต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกตัวทุกตนไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะขอแค่นั่งเป็นระเบียบพอเรียบร้อยเรียบร้อยอย่าหลอกปิ้นตาอะไรแลบลิ้นปิ้นตา
ใช่ส่วนข้อที่สองอย่าเลยนะอย่ายื่นแขนยื่นขาออกนอกรถนะแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
ทีมข่าวของเราก็ทำภาพนี่แหละผียื่นแบบนี้ไม่ได้ผิดอาร์ต ถูกต้อง
แล้วห้ามเด็ดขาดเลยนะข้อสามห้ามขึ้นไปนั่งบนหลังคา
มานั่งบนหลังคาเดี๋ยวคันอื่นเขาตกกระจายเดี๋ยวตำรวจจะเรียกจับเอา
ไม่ได้กลัวว่าวิญญาณเขาจะตกจากรถใช่ไหมแต่กลัวว่าคันอื่นจะตกใจ
ใช่ค่ะ ข้อสี่แล้วว่ายังไง ห้ามรังแกวิญญาณรุ่นน้องถ้าขึ้นมาพร้อมๆกันรุ่นน้อง
รุ่นพี่ไม่มีเราสามัคคีกันบนรถห้ามปรากฏตัวในภาพสยดสยองโดยเด็ดขาด
เป็นแบบวิญญาณสวยหล่อได้ข้อหกห้ามแกล้งคนขับหรือทีมงาน
เดี๋ยวคนขับตกกระใจ ข้อเจ็ด ใช่ค่ะ ห้ามปรากฏตัวขณะปฏิบัติหน้าที่
จากรถไปเลย ไม่ต้องมากับกู้ภัยกู้ภัยจะกลับบ้านแล้ว
ถึงกันให้มาเลยสามตัวตรงๆนะคะ เอออย่ามาแลบลิ้นปิ้นตาหลอกเป็นผีน่ากลัวนะเพราะผม พาพี่ไปส่งถึงที่หมายถึงว่าไปส่งโรงพยาบาลไปส่ง ห้องเก็บศพอะไรก็ตามนะฮะ เออใช่ค่ะ ใช่ แต่เอาจริงนะ พอเห็นกฎเหล็กเก้าข้อนี้มันทำให้บรรยากาศมันดูผ่อนคลายลงมานิดนึงอะคุณสืบสกุลพอดูแล้วมันก็ยิ้มมันก็ ครับ
ขำมันก็อารมณ์ดีนะคะ แต่ถามเมื่อกี้ดิฉันเห็นแวบๆคุณผู้ชมมองทันหรือเปล่าอะคือเขายังไม่ได้ให้สามตัวตรงๆหรอกแต่ดิฉันให้คุณผู้ชมไปก่อนเลยสี่ตัวสี่ตัวคืออะไรคะ นี่ด้านหลังเมื่อกี้เมื่อกี้อะนี่ด้านหน้าก็ได้ค่ะ เลขทะเบียนค่ะบอใบไม้รอเรือห้าหกหกเจ็ดนั่นเองนะคะ อืม ครับ นี่ทะเบียนฮะ เออแต่ทีมข่าวของเราไปเจอพี่สุรินทร์เขานะ ซึ่งขับรถกู้ภัยคันนี้ พี่สุรินทร์เขาว่าไงคุณ ใช่ อืม เขาบอกว่าคือตั้งใจเลยอะเอากฎเหล็กเก้าข้อนี้มาติดด้านหลังแบบนี้ คนที่มาอ่านจะ ครับ
ได้ไม่เครียดจะได้ผ่อนคลายบางทีเวลาที่ผมออกไปเผชิญเหตุต่างๆเนี่ยนะไปช่วยคนเจ็บคนตายมันเศร้ามันน่ากลัว แต่พอมาเจอเนี่ยกฎเหล็กเก้าข้อแบบนี้มันอมยิ้มถ้าเกิด ว่ารถตู้กู้ภัยหน่วยไหนเนี่ยอยากเอาไปใช้เอาไปทำได้นะคะ ครับ เออ เออนะครับโอ้โห ตั้งนั่งให้เป็นระเบียบเนี่ยข้อแรกเนี่ยนะ